คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์ระทึกหน่อยเกิดขึ้นประมาณทักสี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
รถเบนส์เนี่ยขับมาอยู่บริเวณถนนเลียบทางรถไฟบางขุนนลท์
ตัดกับถนนจรรย์สนิทวงศ์ทีนี้มีท่อเป็นท่อเหล็กขนาดใหญ่ ใหญ่มากฮะ

คนขับได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยด้วยทีนี้ก็งงสิว่าเอ๊ะมันมาจากไหน

ผ่านพื้นที่ก่อสร้างเราก็ต้องระมัดระวังจริงเลย
เสียวอะหวาดเสียวขับรถไปนี่คือคอหดไปไม่รู้ว่าอะไรมันจะร่วงลงมานะ
คือนอกจากขับรถต้องมองถนนแล้วมองผู้คนแล้ว
ยังต้องแงนมองขึ้นไปอีกบนฟ้าอีกว่าจะมีอะไรร่วงมาไหม
ค่ะแล้วก็สี่โมงเย็นเมื่อวานนี้ตรงจุดนี้เลย
เรียบทางรถไฟบางขุนนลตัดกับจรรย์สนิทวงศ์
ตรงนี้เขาเป็นโครงการก่อสร้างขยายผิวจราจร
ของถนนสุธาวาสแล้วก็สะพานข้ามถนนจรรย์สนิทวงศ์
เสาเข็มขุดเจาะท่อกันดินทลาย สิบห้า เมตร
น้ำหนักสี่ตันมันหลุดออกมาจากเครนคุณผู้ชม
แล้วก็มาร่วงใส่กระโปรงหน้ารถเบนส์ที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี้
พังยับเลยนะครับคันสีขาวนั่นนะฮะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจเอกสำเริงอำพรอำพันทอง ผู้กำกับการสนบางขุนนนท์เนี่ย
ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้วก็บอกนะคะบอกว่าการก่อสร้างตรงนี้
อยู่ในความดูแลของบริษัท เอส อาร์ ที Ply โดย
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยนะคะผู้รับเหมาเขาก็กำลังใช้หัวจับเสาเข็มขุดเจาะท่อ
กันดินทลาย ตอนนั้นเนี่ยกำลังยกขึ้นจากพื้นดิน
ระบบที่มันทำด้วยไฟฟ้าค่ะคุณผู้ชมมันผิดพลาด
เสาเข็มก็เลยหลุดลงมาทับฝากระโปรงหน้ารถยนต์แล้วก็ขวางถนน
คนที่อยู่ในรถเนี่ยได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยส่วนคนขับไม่ได้รับบาดเจ็บนะคะ
ด้านนางสาวนัทจิราจันทนคีรีคนขับรถเบนท์เนี่ย
เล่าเหตุการณ์แบบเหตุการณ์เฉียดเลยอะว่าตอนนั้นเนี่ย
ขับรถมาทางถนนตัดใหม่เลียบทางรถไฟบางขุนนล
แล้วก็มีอีกคนนึงคือนางสาวปนัดดาอัครดำรงเดชนั่งมาด้วย
พอขับมาถึงบริเวณที่เกาะสร้างรถมันชะลอตัวไงคะ
เพราะว่าถนนก็ถูกบีบมาให้แคบลงเหลือเลนเดียว
แล้วก็เห็นว่าเครนกำลังยกท่อเหล็กขนาดใหญ่ลอยอยู่ในอากาศ
หลังจากนั้นเครนมันก็สายไปสายมาคุณผู้ชมท่อเหล็กก็ร่วงลงมาใส่รถ
แต่ว่าโชคดีที่ไม่มีใครเป็นอะไรมากไปกว่านี้นะคะ
ฟังเสียงคนขับรถเบนส์กันหน่อยค่ะ
คือรถเนี่ยมันติดคือมันจอดติดอยู่ค่ะ พอเงยหน้าขึ้นไปก็คือมันลอยหล่นแล้ว มันทำอะไรไม่ได้แล้วแค่นั้นเองมันก็ปึ้งลงไปเลย ครับ อืมครับวินาทีนั้นที่เราอยู่ในรถเรารู้สึกไงบ้างครับ ก็รู้สึกไม่ได้รู้สึกอะไรคือมันเห็นแล้วอะพี่มันทำอะไรไม่ได้ แค่นั้นเองพอมันเฮ้ยมันก็หล่นเลย ถอยไม่ได้เดินหน้าไม่ได้อืม ครับ
เนี่ยค่ะคือมันเข้ามาแบบระยะกระชั้นชิดมากทำอะไรกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะ
ซึ่งทางด้านตำรวจสนบางขุนนลก็นำตัวคนขับรถเครน
คือนายธีรพงศ์วานมนตรีรวมถึงวิศวกรมาสอบปากคำด้วย
จะได้สรุปหาสาเหตุที่แท้จริงแล้วก็จะมีการแจ้งข้อหา
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ